ประชาชนเริ่มเดินทางออกต่างจังหวัดกับภูมิลำเนา

แต่ว่าระหว่างการเดินทางขอให้ระมัดระวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์
ให้ท่านคอยระวังในหลายเหตุการณ์
เช้าที่ผ่านมานะครับเกิดอุบัติเหตุรถชนโอ้โห โอ้ภาพไม่อยากจะคิดเลยคุณณัฐพงศ์ กระจุยกระจายแบบนั้นน่ะ โอ้โห โอ้โหทำไมแหลก ฮะ เละ เละจริง ฮะโอ้โหเป็นห่วงคนจังเลย นี่คืออุบัติเหตุรถชนกันบริเวณถนนมิตรภาพ คันเนี่ย
ช่วงกิโลเมตรที่ร้อยสิบสี่ถึงร้อยสิบห้า
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา

ที่เกิดเหตุรถกระบะสีดำครับ

แต่แต่รถปีนข้ามเกาะกลางถนนมา
ชนกับด้านหน้ารถเก๋งสีดำนะฮะ
กระเด็นไปตกอยู่ร่องกลางถนนคันนี้
นะครับโอ้โห ขับเร็วแหละ
ในรถคันนั้นคันนี้
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพครับ โอ้โห

ยังพบรถกระบะสีดำอีกคันถูกชนท้ายอย่างแรง
จนรถเนี่ยพลิกคว่ำหงาย

มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีรถยนต์ที่ถูกเฉียวชนอีก

ทรัพย์สินข้าวของในรถเนี่ยนะครับ
ของแต่ละคันกระจายเกลื่อนเต็มถนนฮะ
แล้วก็มีทรัพย์สินของกรมทางหลวงที่ได้รับความเสียหาย
เป็นป้ายบอกจุดกลับรถหนึ่งต้นนะฮะ
จากผู้เสียชีวิตแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดราย

มูลนิธิสว่างแสงธรรมนำผู้บาดเจ็บและร่างผู้เสียชีวิต

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง

เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง

เห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครอีกเลย

เกิดเหตุอยู่ที่ช่วงสี่แยกหางน้ำสาคร

มีรถชนกันได้รับความเสียหาย

โห คันอืม สิบห้าคันครับคุณผู้ชมครับ

ส่วนรถใหญ่เสียหายเล็กน้อยมีสองคัน

ส่งผลให้การจราจรติดสะสมเป็นระยะทางประมาณห้า
กิโลเมตรครับคุณผู้ชมดูสิครับมันชะลอตัวแบบนี้
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ใช้เวลาตั้งเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยคิดดูรถจะติดแค่ไหน
นะครับจึงสามารถนะฮะคือเคลียร์รถเคลียร์ถนนที่เกิดอุบัติเหตุออกไปได้สำเร็จครับ
ค่ะเส้นสำคัญที่เป็นเส้นหลักในการเดินทางในภูมิภาคต่างทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็ฝากระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกัน